ครับสภาพร่างกายของเด็กวัยสิบแปดครับร้อยล้านเสียบด้วยซ้ายขวางหน้าเสียบซ้าย

นี่ต้องบอกว่าร้อยล้านยิ่งชกยิ่งคึกครับ
ต่างจากทางด้านสุภาชัยครับยิ่งชกยิ่งต้องบอกว่าแผ่วครับ